ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่ายังจำเหตุการณ์จำคดีนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
แต่ให้ดูตรงนี้ก่อนวันนี้มีชาวบ้านไปหาของป่าบนเขาอังคารอยู่ที่บุรีรำนะฮะ
แล้วเจอโครงกระดูกมนุษย์ โอ้โหลักษณะสภาพเนี่ย
ถ้าเสียชีวิตก็คงนานพอสมควรแล้วล่ะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาอังคารนี่อยู่ที่ตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะครับ
คือจุดตรงนี้เนี่ย ถ้าบอกว่าเอ๊ะ อยู่มันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคดีที่บอกว่าจำได้หรือเปล่าเนี่ย
จุดที่เจอโครงกระดูกมนุษย์ตรงนี้จะอยู่ตรงที่เป็นถ้ำที่เขาเรียกว่าถ้ำหมาป่า
อยู่ทิศตะวันออกของเขาอังคาร ถ้าห่างจากตรงนี้ไปสักสองกิโลเมตร
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเลยนะฮะเมื่อสองเดือนก่อน
ห่างจากจุดที่เจอโครงกระดูกนี้ไปสองกิโลเมตร เคยมีจักรยานยนต์ของผู้ชายคนหนึ่งจอดทิ้งอยู่
ค่ะ ขอดูภาพเมื่อสองเดือนก่อนนี่ฮะนี่คือจักรยานยนต์
ที่มีคนไปเจอนะครับเมื่อสิบสองธันวาคมตอนที่เขาไปเก็บเห็ดบนเขาอังคาร
และคือจักรยานยนต์ของนายนัฐกรฉนำกลางชื่อเล่นชื่อต่ออายุสามสิบแปดปี
ที่หายไปจากบ้านเมื่อสามธันวาคม นี่คือคนที่หายตัวไปนะครับ
แต่จักรยานยนต์ของต่อเนี่ยมาเจอที่เขาอังคารเมื่อสิบสองธันวาคม
แล้ววันนี้มีคนไปพบโครงกระดูกมนุษย์ห่างจากจุดที่เคยเจอจักรยานยนต์ในวันนั้น
ห่างกันสองกิโลเมตรเดี๋ยวกำลังตรวจสอบกันอยู่ว่า
จะใช่หรือเปล่า จะใช่ต่อหรือเปล่าแต่ตอนนั้นที่ญาติพี่น้องเขาตามหากันเนี่ย
เอาทุกทางนะฮะ ทาง ดูหมอทางพรามทางพิธีเข้าทรงจุดทูบ
หาตามหลักวิทยาศาสตร์หาหมด แล้วมันมีความซับซ้อนขึ้นในวันนั้นเนี่ย
หากันไม่เจอก็คือมีเบาะแสว่าต่อเนี่ยหายไป
หลังจากไปเจอเพื่อนที่ชื่อเต่า เป็นลักษณะเพื่อนที่คบกันแบบชายรักชาย นะครับ
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่พบว่าต่อเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์ไปกับเต่านะฮะไปคนละคันนะครับ
ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอโนนสุวรรณแล้วมีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง
ที่เป็นกลุ่มชายรักชายเหมือนกันไปด้วยกัน ผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรอพอสตในพื้นที่
ซึ่งตอนหลังมาสอบปากคำกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาฉีดยาไอซ์เข้าเส้นเลือดให้กันด้วยนะ
เวลาจะมีแบบลักษณะความสัมพันธ์ในกลุ่มในกิจกรรมทางเพศของกลุ่มชายรักชายของเขา
ภาพล่าสุดที่จับภาพเอาไว้ได้นะฮะก็คือตีสองของคืนวันหนึ่ง
ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าธันวาคมคืนวันที่สี่นะฮะ
ที่นางรองนะครับต่อเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
มีเต่านั่งซ้อนท้ายแล้วมีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งขี่ตามหลังมา
เป็นเพื่อนผู้ชายที่เขานัดมาเจอกันสามคนในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีคือห้าธันวาคม
จักรยานยนต์สองคันขี่ออกมาจากรีสอร์ท ต่อขี่เต่านั่งซ้อนท้าย
มีอีกคันหนึ่งขี่ตามมา มุ่งหน้าไปทางอำเภอละหารทราย
แล้วต่อก็หายตัวไป ตอนนั้นเนี่ยพยายามไล่ตรวจสอบไปยังเพื่อนของต่อที่ชื่อเต่า อืมค่ะ
เขาบอกว่ายอมรับว่าเจอกันจริงแต่ลักษณะพยายามโน้มน้าวต่อ
จะให้มีความสัมพันธ์กันแบบสามคนแต่ต่อไม่ยอม
อีกคนนึงก็บอกมีการฉีดยาเข้าเส้นให้กันแล้วต่อก็แยกของเขาไป
แล้วหายไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
วันนี้มาเจอโครงกระดูกนะครับท่านผู้ชมครับ
พอได้รับแจ้งเนี่ยวันนี้ทางตำรวจก็ไปตรวจสอบทันที
โครงกระดูกที่เจอมีทั้งกระโหลกศีรษะมนุษย์

มีขาสองข้างลักษณะอยู่แบบกระจายนะฮะ
ยังไม่เจอแขนนะแขนสองข้างยังไม่เจอ
พบบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อ
นายนัฐกรฉนำกลางก็คือต่อ
นี่ฮะนี่คือบัตรประชาชนของต่อเลย
นี่ฮะแล้วมีนาฬิกาสมาร์ทวอชหนึ่งเรือน
มีเสื้อผ้าในสภาพขาดหลุดลุ้ย
มีขวดน้ำเปล่ามีน้ำหวานมีขวดเหล้าที่ถูกเปิดดื่มแล้วกระจายอยู่ในพื้นที่ด้วย
นี่คือหลักฐานทั้งหมด คือไอ้บัตรเอกสารเนี่ยคือของต่อจริง
แต่โครงกระดูกใช่หรือเปล่าต้องรอการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติของต่อวันนี้ พอทราบข่าวก็เดินทางมาดูด้วยนะฮะ
คือทุกคนมั่นใจว่าใช่บอกว่าใช่แน่นอน
แต่ตอนนี้ที่หายเนี่ยคือโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแล้วก็กระเป๋าสตางค์
คุณพ่อนะครับคุณพ่อบอกว่ายังคาใจคืออยากให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบให้ชัดเจนว่า
ถ้าเป็นลูกชายจริงเนี่ยจะเสียชีวิตเพราะอะไร
ฆ่าตัวตายแถวนี้แล้วไม่มีใครมาเจอ
หรือถูกฆาตกรรมอำพลางเอาศพมาทิ้ง

ถ้าแบบว่าฆ่าฆ่าตัวเองอะไรทำตัวเองอย่างนี้นะ
ครับพ่อพี่น้องจะได้รู้

พันธบทเอกฉัดธวัฒน์วงวาด
วันนี้ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวทางหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ส่งโครงกระดูกไปตรวจเรื่องของเอกลักษณ์บุคคลก่อน

เนี่ยครับเอาไปตรวจสอบของญาติพี่น้อง
สาเหตุเบื้องต้นนะฮะเชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตเอง
หรือถูกทำให้เสียชีวิตเนี่ยอันนี้ต้องหาสาเหตุก่อน

หลังจากนี้เดี๋ยวต้องเรียกเพื่อนชายของต่อก็คือในเต่า

ก่อนที่จะหายไปเนี่ยแล้วผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แม้ที่ผ่านมาจะเคยสอบปากคำสอบสวนกันมาหลายครั้งแล้ว
แต่ตอนนี้เจอโครงกระดูกเจอเอกสารต่าง
เพราะฉะนั้นต้องไล่สอบกันใหม่อีกทีหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปหาเต่าเลยนะฮะ
ชื่อจริงชื่อจารุพันธ์ นี่เขาจุดทูบสาบานเลยนะ บอกว่าเนี่ยผมก็ไปให้ปากคำกับตำ
มาหลายรอบยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง ต่อมาส่งที่บ้านแยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกจริง
นี่ถึงขั้นจุดทูบสาบานต่อหน้าพระเลยนะฮะ
บอกว่าถ้าเขามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายไปแล้วเสียชีวิตของต่อเนี่ย
ขอให้มีอันเป็นไปขอให้ตายภายในสามวัน
เจ็ดวันเลย ข้าพเจ้าขอสาบานว่า ข้าพเจ้าไม่มีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิตของนายต่อ
ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนายต่อ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ชิบหายตายภายในสามวันเจ็ดวัน ครอบครัวไม่มีความสุข
แต่ถ้าข้าพเจ้าไม่มีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิตของนายต่อ ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากคำคอรหา
และขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีความสุข ชีวิตครอบครัวมีความสุข พบเจอแต่ความเจริญ
ตำรวจบอกว่าเรียกเต่ามาสอบปากคำอยู่หลายรอบนะฮะ ค่ะ
ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะผัวพันหรือว่าจะนำไปสู่ความเกี่ยวข้องในการหายตัวไปหรือว่าเสียชีวิตของต่อ
แต่วันนี้เจอโครงกระดูกคงต้องเรียกไปสอบกันใหม่
ส่วนเต่าเองบอกว่าตอนนี้ก็เครียดนะฮะ
ก็ต้องกลับมาเป็นผู้ต้องสงสัยในการหายตัวไปของต่ออีกครั้ง
แต่ยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
นี่คุยไปคุยมานี่ร้องไห้เลยนะฮะ

เพราะไม่ได้เจอต่อนะเจอโครงกระดูกอะไรแบบนี้